เมื่อวานนี้เกิดเหตุไฟไหม้ตลาดริมน้ำบ้านแพ้วที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามนำรถดับเพลิงเข้าไปแต่ถนนมันแคบมาก
ครับเข้าไปยากค่ะชาวบ้านก็ต้องช่วยนำเรือนำอะไรไปช่วยกันดับไฟ
ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่ากว่าจะดับไฟเอาไว้ได้
กลับไปดูเหตุการณ์กันนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกันค่ะ
นี่คือภาพเมื่อคืนนี้ตอนที่พยายามช่วยกันดับไฟนะคะทีนี้มาดูภาพเปรียบเทียบค่ะ
ก่อนเกิดเหตุไฟไหม้กับหลังเกิดเหตุไฟไหม้ครับตลาดบ้านแพ้วอยู่ริมคลองดำเนินสะดวกนะคะ
เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนไปจนถึงราชบุรีนะคะนี่ค่ะ
ก่อนไฟไหม้กับหลังไฟไหม้เปรียบเทียบให้ดูเป็นแบบนี้ ทีเนี้ยค่ะ
หลังไฟไหม้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจดูว่าเอ๊ะความเสียหายมากขนาดไหนนะคะ ครับ
ร้านค้าบ้านเรือนยี่สิบห้าหลังไฟไหม้พังเสียหายหมดเลย โอ้โห
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ค้าในตลาดบ้านแพ้วหลายท่านค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ถนนมันเข้าไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าทุกบ้านก็คือไม่มีถนนเข้า
ทีนี้ก็แบบโชคดีที่เราได้ได้เรือค่ะแล้วก็รถดับเพลิงที่เขามีที่สูบน้ำขึ้นมาค่ะ
อืมค่ะมันมันมันพอมันขึ้นชั้นบนนะคะมันมันไฟมันโหมเยอะมากเนี่ย
ลูกไฟอะเปลวไฟมันไปตกทางโรงพักเลยค่ะ มาถึงก็มาเอาข้าวของที่หยิบหยิบฉวยได้อะ
พวกเงินนิดหน่อย เอ่อนอกนั้นก็ไม่ได้เลย มันใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทียี่สิบ
ยี่สิบนาทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะนะ ก็ก็ไหม้หมดเลยมันมันก็ก็เยอะอยู่ครับ
เพราะว่าผมของของของซื้อมาเตรียมขายทั้งนั้นเลยของเยอะ
ก็เป็นหลักล้านนะครับ หลักล้านเลย อ่าอ่า อันนี้นับนับเฉพาะของที่เราขายในร้านถูกไหมฮะ
ยังไม่นับอ่าพวกเงินทงเงินทอนพวก อืมอืมเป็นล้านนะครับเป็นล้าน อ่า
อาจจะสี่ห้าล้านอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหก็เสียหายกันเป็นหลักล้านค่ะ
นายกเทศบาลตะบนบ้านแพ้วบอกว่าเสียหายโอ้โหยี่สิบห้าหลังนะคะ
เสียหายหมดเลยยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้
ขอตรวจสอบก่อน คนที่ได้รับความเสียหายก็ต้องไปลงทะเบียน ครับ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเยียวยาเดี๋ยวจะสรุปกันว่าจะเยียวยาอะไรยังไงได้บ้างพรุ่งนี้
ใครที่บ้านได้รับความเสียหายไม่รู้จะอยู่ที่ไหนก็ให้ไปพักที่หอประชุมอำเภอบ้านแพ้วนะคะ
ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่าก็ไม่แน่ใจ
ว่าเกิดจากสายไฟฟ้าไฟฟ้าช็อตอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้สายสื่อสารสายไฟเนี่ยมันก็พันกันอยู่
มันก็เยอะอะค่ะ ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากไฟช็อตหรือไม่นะคะครับ
โอ้โหหลายคนบอกเสียดายใช่ ไหมฮะ ใคร ไปเที่ยวที่ นั่นเนี่ย ใช่ไหมเดิน ซื้อของซื้อของบรรยากาศสวยงามเหลือเกิน ค่ะ เป็น ที่ท่องเที่ยวอะ อืมค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้านต่างเนี่ยไปเก็บข้าวของเท่าที่พอจะเหลือเนี่ยไปกันทั้งวัน
อย่างบ้านหลังนี้ล่าสุดฮะคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ยพ่อค้าในตลาดบ้านแพ้วเนี่ย บอกโอ้โหเนี่ย หาตั้งแต่เช้าเนี่ยฮะยันค่ำเนี่ย แทบไม่เหลืออะไรเลยเดี๋ยวฟังนะฮะ
คือบ้านข้างก็ทุบทุบทุบทุบ คือเรียกได้ว่าคือต้องทุบแล้วสร้างใหม่เพราะว่าจะให้มาต่อเติมมันมันมันมันมันไม่คุ้มเนี่ยพี่

มันเสียหายเยอะมากเพราะว่าถ้าเราอบจเขาเสนอมาว่า
เขาเอาเครื่องมือมาให้ถ้าเราถ้าเราไม่รับตรงนี้วัน